นะคะ อย่าหาว่าขิงกันเลยแต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าไส้กรอกอีสานเมืองย่าคือเมืองโคราชเนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ในโคราช เขาไปขายไกลถึงปราจีนบุรี เห็นไหมไส้กรอกอีสานเนี่ยไป อ้าว โอ้โห
ทั่วประเทศไทย นะ จริง นี่ใต้นะนี่มาปลาจีนนะ โอ้โหนี่ห้อยเป็นลูกประคำเลย แล้วลักษณะของไส้กรอกสูตรเมืองย่าที่ร้านนี้เป็นลักษณะไส้กรอกลูกเล็กๆนะคะ
ขายที่ตลาดทิพท็อปบขศกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าของร้านนี่นี่กำลังง่วนเลยทีเดียว
เป็นอดีตหนุ่มสาวโรงงานผันตัวค่ะ
ไม่เป็นแล้วสาวโรงงาน มาขายไส้กรอกสูตรเมืองญาติเนี่ยตามตลาดนัด
ขายมานานกับสามสิบปีแล้วนะวัน
วันหนึ่งขายได้ สามพันถึงหกพัน บาทคุณคิดดูแล้วกัน
ขายดีขนาดนี้เขาต้องมีเคล็ดลับแน่เลย

คุณแสงจันทร์ฤทธิธรรมกับคุณอุไรฤทธิธรรมนะคะ
สองสามีภรรยาตัดสินใจลาออกจากโรงงานมาทำกิจการของตัวเอง
เพราะเขาบอกว่าเขาได้สูตรทำไส้กรอกมาจากโรงงานที่เคยทำ
บ้าเคยไปทำงานที่โรงงานไส้กรอก

แต่คนเรามันต้องมีความฝันมีความตั้งใจจะเป็นเจ้าของกิจการ
ก็เลยมาปรับปรุงสูตรเป็นของตัวเอง
แล้วก็ตระเวนขายตามตลาดนัดในเขตอำเภอกบินบุรีนี่แหละค่ะ ดีนะ

ดูสิเนี่ยโอ้โหตักขายตักขาย

พวงเป็นแบบหลายเส้นแบบนี้พร้อมกัน

คุณพ่อคุณแม่อยู่ร้านนึงลูกอยู่ร้านนึง

ขายตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองไส้กรอกอีสานเมืองย่าลูกละสองบาท

คุณแสงจันทร์ร้านไส้เกาะอีสานเมืองยาก
ขายอยู่ปราจีนบุรี

สองสาวเล่นมาเล่าถึงไส้กรอกอีสานสองข่าวติด

เชิญชวนนิดนึงเชิญชวนคุณบ่อยเลยเนี่ย

ซอยเจ็ดมีอะไรเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังแต่